นี่เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุค่ะสองจุดสองจังหวัดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
มีทั้งที่ลบบุรีแล้วก็ที่พยาวให้ดูที่พยาวก่อนละกันค่ะ
คุณผู้ชมกระบะกับกระบะดูสิมันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นทั้งสองมุมนะ ใช่ฮะ
ลูกศรเขียวลูกศรเหลืองที่มาแล้วข้างหลังคือเข้ามาแบบ มาเร็วมากอะ
เร็วจริงจริงค่ะ ใช่โอ้โหนี่ชนไปเต็มเต็มเลยนะ เนี่ยดูแทบไม่ทันเลยนะฮะ ครับ
กระบะลูกศรเขียวนั้นเป็นกระบะบรรทุก
กล้วยกระบะขาวอีกคันนึงลูกศรเหลืองคือจริงเขาจอดรอไฟแดงอยู่ใช่ไหม
แล้วพอเคลื่อนตัวออกมากระบะสีขาวอีกคันนึงที่มาแล้วเบรก
หลังจากนั้นชนชนท้ายกระบะขาวแล้วก็พุ่งลงร่องข้างถนน
โอ้โหแล้วดูสิคือมาเร็วจริงๆอะคุณดูสิมองแทบไม่ทันนะนะดูสิ โอ้โห อ่า นี่คือเขาเบรกจนแบบหัก
เบรกแล้วเขาก็หักด้วยค่ะใช่นี่เกิดขึ้นตรงแยกไฟแดงแม่ต่ำนะคะ
ที่อำเภอเมืองพยาวตอนเอ่อช่วงดึกอะค่ะเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้คนขับรถกระบะคันที่พุ่งชนเนี่ย
เสียชีวิตเลยนะนายพีรพัฒน์จักรเขียวโอ้โหชนแรงมากจริง
เหตุการณ์นี้ไปแล้วดูอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ลบบุรีหน่อยละกันค่ะ เหตุการณ์น่ากลัวนะ
ใช่ ดูนะดูจังหวะนี้นะสองแถวก็ขับอยู่เลนซ้ายดี เนี่ยแล้วเดี๋ยวดูฟอร์จูเนอร์นะ
ที่ขับมาค่ะ โอ้โห คุณแล้วคนน่ะคนตรงนั้นน่ะ แล้วดูคนในสองแถวนะฮะ ครับ
ทำไมถึงไปคือเบี่ยงออกแล้วไปชนเขาแบบนั้น แล้วดูคนจากสองแถวเนี่ยกระเด็นร่วงลงมานะ
ดูบางคนนะที่อยู่ท้ายรถฟอร์จูเนอร์ดูสิ ดีไม่ถูกทับนะ โชค ใช่
แล้วเหมือนกับฟอร์จูเนอร์คือเบี่ยงอะคือเบี่ยงออกขวาออกซ้ายแล้วก็ไปพุ่งชนแบบนี้นะคะ ครับ
กล้องหน้ารถนี่จับภาพได้เลยคุณผู้ชมแล้วผู้โดยสารสองแถวเนี่ยร่วงลงมา
นี่คือถนนนารายตำบลทะเลชุบศรที่อำเภอเมืองลบบุรีนะคะครับ
แล้วคนขับอะรถคันนี้ตอนที่ไปไปถึงอะ โอ้ โอ้ ย โอ้โห
ภาพ ผู้โดยสารในรถสองแถวสิบเอ็ดคนค่ะ
หัวแตกบ้างบาดเจ็บมีแผลตามตัวหมดสติเลยนะบางคน
เอาร่มมากางก่อน ใช่ เด็กมีทั้งคนแก่นะฮะ
แล้วคนขับรถสองแถวล่ะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ชื่อว่านายโชคชัยอายุสี่สิบเก้าปีครับ
ดูหน้าสิข้างหน้าไปจบตรงเสาไฟแบบนี้ค่ะ

กู้ภัยปฐมพยาบาลแล้วก็แยกส่งโรงพยาบาลรักษาตัว
รถคันที่ขับไปชนคุณเป็นรถของทหารนะ

นั่นก็คือพันจ่าอากาศเอกสรายุทธ์เอี่ยมสกุลอายุ สามสิบสาม ปี
ตัวเขาเนี่ยนะฮะเขาก็เล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟังนะ
เขาขับรถมาจากงานแต่งที่สิงห์บุรีไง
แล้วก็จะกลับบ้านที่อำเภอเมืองลบบุรี
พอถึงตรงนั้นน่ะวูบคุณผู้ชม
พอได้สติมาอีกทีนึงคือรถชนอัดกับสองแถวไปเรียบร้อย

วูบแล้วไปโคร่มมาอีกทีนึงตื่นพอดีอะ
ตำรวจตรวจดูวัดปริมาณแอลกอฮอลนี่เมามาหรือเปล่าเนี่ย
ปรากฏว่าไม่มีปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายนะคะ
ก็แจ้งข้อกล่าวหาค่ะขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียทรัพย์สิน

คนท้ายรถเมื่อกี้ที่เป็นคุณลุงคุณที่ล่วงลงมา

ใช่ค่ะถ้าเกิด เรารู้ตัวว่าแบบเราไม่ไหว เล็กด้วย

เพราะว่ามันนิดเดียวเท่านั้นแค่ไม่กี่วินาที
เพราะเราจะรู้ตัวก่อนเนอะว่าเราเริ่มจะง่วงเราจะไม่ไหวแล้วนะคะ